หนุ่มรับเหมาก่อสร้างอยู่บ้านดี
ปรากฏว่ามีผู้ชายสี่คน

เมียเองไปผัวพันกับการฟอกเงิน

ดังนั้นพวกข้าเป็นตำรวจเดี๋ยวขอเข้าไปตรวจค้นหน่อย
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่บ้านก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
กลางดึกของคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
วงจรปิดบันทึกภาพของชายสามในสี่คนที่เข้ามาขอตรวจค้นบ้านแห่งนี้
อ้างว่าภรรยาของเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย

แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนขู่ด้วยคุณ
กล้องวงจรปิดจับหน้าได้ครบเลยแล้วก็ดูสิ

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนายสมปราศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในพื้นที่
หมู่บ้านค่ายทะยิงตำบลวังโรงใหญ่อำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ถามว่านายสมปราศรอดมาได้ยังไง
รอดจากการถูกตรวจค้นได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เขารอดมาแล้วเขาก็มาเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
โอ้โหตอนแรกชายทั้งสี่คนนะเดินมาที่หน้าบ้าน

เพราะเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่แล้วเขาอ้างตัวว่า

วักมือเรียกผมให้ออกมาคุย

เมียเองเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีฟอกเงิน

แต่เป็นหมายคนที่เป็นรูปถ่ายแล้วก็อยู่ในไลน์มือถือ
จากนั้นใช้ปืนจี้ผมรวมถึงน้าสาวแล้วก็น้าเขยเข้ามาในบ้าน

แล้วก็พยายามผมเองก็พยายามโทรบอกภรรยา

บอกภรรยาว่ามีตำรวจมาขอพบนะ
แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรมากมายกับภรรยาเลย
ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจก็ยึดมือถือผมไป
ทีนี้จังหวะนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นเมียเขาเนี่ยปลายสายคงกังวลมากนะ
คือเมียเขานะนอกจากรับสายสามี
แล้วบอกว่ามีตำรวจมาจะพบเธอเรื่องคดีฟอกเงินเนี่ยนะ

เปิดกล้องวงจรปิดดูเดี๋ยวนี้มันดูผ่านมือถือได้

ที่เห็นเลยผู้ชายสามในสี่คนเข้ามาในบ้านแล้วถือปืนด้วย

เธอโทรไปแจ้งตำรวจจริงเลยนะ
ทีนี้ตำรวจจริงสองนายมาที่บ้านหลังนี้
ปรากฏว่าชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจสี่นายเนี่ย
วิ่งหนีไปทางป่าหลังบ้านซะงั้น

แล้วก็มือถือแล้วก็กุญแจมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
คุณผู้ชมทรัพย์สินเขาสูญหายไปนะครับ
ทีนี้ตัวของภรรยานายสมปราศ
ก็คือนางสาวจารุวัลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่กลุ่มชายชะกันเขาอ้างว่าจะมาจับ
เพราะว่าเนี่ยนะฮะเพราะว่าผัวพันกับคดีการฟอกเงินเนี่ยนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังตอนนั้นเธอไปทำบุญที่ปลาจีน
เอกใจตอนสามีโทรมาบอกสั้นว่ามีตำรวจมาถามหาเธอ
เธอก็เลยเปิดวงจรปิดใน บ้านดูผ่านมือถือ
ก็พบว่าสามีถูกปืนจี้อยู่
เธอก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็พอมาถึงกลุ่มชายชะกันก็หลบหนีไปนะครับ
พอตำรวจมาตรวจสอบนะคุณที่บ้านนะคุณ
พบว่าใต้ท้องรถเธอถูกติดเครื่องดักฟังไว้ด้วย

ไม่เคยเกี่ยวพันกับคดีการฟอกเงินนะครับ
ทีนี้ทางภูมิกับการสพศรีคิ้วนะทีมข่าว

สี่คนที่มาที่บ้านหลังนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

จากวงจรปิดเห็นหน้าชายชะกันค่อนข้างชัด
ซึ่งยืนยันไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่แน่นอนนะครับ

เชื่อว่าจะสามารถตามตัวคนก่อเหตุได้
ไม่ยากเห็นหน้าชัดเจนเลยนะฮะ ค่ะ